อย่ารอช้ามาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยแล้วกัน
แน่นอนว่าเป็นเรื่องราวของคุณปอทฤษฎีนั่นเองนะ
อยู่โรงพยาบาลมาสามสัปดาห์แล้วนะเฟื่องนะ
แต่ว่าเรื่องอาการความคืบหน้าต่างเนี่ย
ทางคณะแพทย์เองบอกว่ายังไม่มีความคืบหน้าอะไรอัปเดต
แต่ว่าทางอาน้ำอ้อยผู้จัดการส่วนตัวนะครับ

วันพ่อปีนี้ขอของขวัญเลยอย่างเดียวเลยนะ
ขอให้ครอบครัวกลับมาพร้อมหน้าพร้อมตา
ให้คุณปอนฟื้นมาแข็งแรงเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ

หลังจากได้คุยกับทีมแพทย์ที่เข้ามาดูอาการในช่วงเช้านะคะ
ยังคงเฝ้าระวังอาการปอดติดเชื้อค่ะ
แต่ยืนยันว่าไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากนักนะคะ

ขณะที่คุณพ่อสงวนสหวงศ์นะคะแม้จะเหน็ดเหนื่อยจากการเฝ้าติดตามอาการของลูกชายมาตลอด สาม สัปดาห์เต็ม

แล้วก็ออกมาทักทายกับผู้สื่อข่าวตามปกติ

โอกาสที่ใกล้ถึงวันพ่อปีนี้เนี่ย

เป็นความภูมิใจสูงสุดของคนเป็นพ่อและแม่
แล้วก็เชื่อว่าการวางตัวที่ดีอย่างสม่ำเสมอของปอทฤษฎี
เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนทั้งประเทศรักแล้วก็ห่วงใย
และแม้ว่าปีนี้ลูกชายคนโตจะยังไม่สามารถลุกขึ้นมากราบคุณพ่อได้
แต่ก็ภาวนาให้ลูกชายหายป่วย
แล้วก็กลับมาอยู่กับครอบครัวได้เหมือนทุกปีที่ผ่านมาค่ะ
สิ่งที่ปอมี ตอนที่เขา มาเป็นนักแสดงเนี่ย
พ่อก็บอกได้แต่สอนว่าเขามันเป็นโอกาสนะครับ
โอกาสของของปอ โอกาสที่ดีมาก
แต่ขณะเดียวกันพ่อก็เป็นห่วงว่า
เมื่อเรามีโอกาสอย่างนี้แล้วการที่จะรักษาโอกาสอย่างนี้

เพราะตอนนี้ปเป็นคนของของประชาชน
สิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดต้องรัก
รักประชาชนรักทุกคนรักแฟนคลับ
เราก็ต้องทำตัวให้เขารักเราได้ด้วย

ห่วงห่วงพ่อห่วงแม่มากจะไปกราบ
ครับพาน้องพาน้องทำทุกปี
ปอเป็นเป็นคนที่กล้ากอดพ่อแม่มาแต่ไหนแต่ไร
เพราะฉะนั้นวันพ่อเขาก็จะไปกอดพ่อไปไหว้พ่อ